มวลชนมาชุมนุมที่แยกราชประสงค์และชุมนุมที่แยกประทุมวัน

โอ๊ะ
พี่
นะเทเลยค่ะเทผ่านหน้า

พี่ปล่อยเดี๋ยวหนูเช็ดให้พี่ปล่อย

พอแป๊บนึงพี่อยากให้
พี่อยากขยี้
อะ ค่อยค่อย

พี่เข้าไปข้างในก่อนไหม
พี่เข้าไปข้างในก่อน เข้าไปข้างในก่อน พาพี่เขาเข้าไปข้างในก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับสักครู่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับ ครับนั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน

ท่านผู้ชม
ครับ ถ้าเราฟังจาก

ภูริพัฒน์ ก็อาจจะ โดน

ไปในลักษณะไหนนะคะแต่ได้

เนี่ย ถ้าเป็นส่วนของน้ำที่

ฉีดน้ำเพื่อจะดัน
ผู้ชุมนุมหรือว่าฝูงชนให้ล่า

แต่ฟังจากที่คุณภูริพัฒน์ได้แจ้งข้อมูลมาเนี่ย

ใช่ค่ะและเมื่อสักครู่นี้คล้ายกับว่า
คุณภูริพัฒน์ก็โดนน้ำ
ที่เจ้าหน้าที่ฉีดมาด้วยนะคะเดี๋ยวรอ
ครู่เดียวคือช่างภาพของเรายังบันทึกภาพสดอยู่นะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอความคืบหน้าอาการของนักข่าวของเราด้วย
ช่างภาพที่อยู่กับคุณภูริพัฒน์คือภาพหน้าจอฝั่งซ้ายมือนะครับ

นี่ไม่รวมกับบางจุดที่มีการยิงแก๊สน้ำตา นะฮะ
เป้าประสงค์ของเจ้าหน้าที่ในขณะนี้ก็คือ
ต้องการที่จะเคลียร์พื้นที่แยกประทุมวัน
ยังฉีดน้ำอยู่นะคะยังฉีดน้ำต่อเนื่องนะคะ
คือรถฉีดน้ำแรงดันสูงของเจ้าหน้าที่คือขยับไปอย่างช้า ครับ
ค่อยขยับไปเนี่ยค่ะมุ่งหน้าไปที่แยกประทุมวัน
แล้วข้างทางก็เมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะฉีดไปอีกรอบหนึ่ง
คือฉีดต่อเนื่องนะคะ
ซ้ายมือก็จะเป็นภาพจุดที่ตามตรอกซอกซอยที่จะทะลุกันไปได้นะครับ
ส่วนภาพหน้าจอของท่านทางฝั่งกรอบขวามือ
ก็จะเห็นว่าแนวการกระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ก็ยังเดินเข้ามาตลอด
นี่เป็นภาพมุมสูงอีกมุมหนึ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราประจำอยู่นะครับ ค่ะ
จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเองก็แตกกระสานสั้นเซ็นแยกย้ายกันไป
รายงานก็บอกว่าเข้าไปในพื้นที่ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยไปหลบที่นั่น
ใช่ค่ะก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยนะคะ
ถ้าเข้าไปในพื้นที่สยามนะคะก็จะสามารถทะลุไปใกล้กับพื้นที่ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้นะคะ
ไม่ต้องผ่านเส้นของถนนใหญ่ไม่ต้องไปที่แยกประทุมวันหรือว่าผ่านเส้นถนนใหญ่ตรงนั้น
ก็จะมีพื้นที่มีถนนมีซอยที่สามารถทะลุไปได้
แต่เบื้องต้นคือมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมที่โดนน้ำเข้าไปโดนแก๊สน้ำตาเข้าไป
ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นกันเองนะคะ
ก็อาจจะเห็นภาพที่กระจายกันอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ยังผนึกกำลังแต่กลุ่มมวลชนผู้ชุมนุมต้องกระจายกันหน่อย